ในแถบบ้านเรานะครับแฟนๆทีมชาติไทยก็ลุ้นกันอยู่นะครับว่าเรานั้นจะมีโอกาสนะครับได้เจอกับใครในการจับสลากเอเชียนคัพซึ่งการวางโถเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยอย่างไม่เป็นทางการนะครับไทยก็อยู่ในโถที่สี่ครับ
หลังจากที่เราประกาศไปก่อนหน้านี้ในช่วง Kings Cup นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราชนะสโลวาเกียไม่ได้เนี่ยเราก็จะอยู่โถสี่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าน่าสนใจว่าโถอื่นเนี่ยเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันจากอันดับโลกด้วยนะครับ
หลังจากที่การแข่งขัน Kings Cup จบลงไปนะครับแน่นอนครับรอบสุดท้ายที่เราต้องเน้นกันก็คือการจับสลากเอเชียนคัพนะครับที่มีกำหนดจับสลากในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ปรากฏว่าทีมไทยอยู่ในโถสี่นะครับสำหรับการแบ่งโถอย่างให้เป็นทางการนะครับตามลักษณะการจัดลำดับโดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะมีลักษณะดังนี้นะครับ โถที่หนึ่ง
หลังจากที่อุสเบกิสถานเนี่ยแพ้โมโรโกไปศูนย์ต่อสองในเกมอุ่นเครื่อง
โถที่สามครับก็จะมีอุสเบกิสถานนะครับหลุดมาโถนี้
แล้วก็มีอีรักษ์อินเดียกาต้าเวียดนามและเกาหลีเหนือ
ส่วนโถสี่ครับมีฟิลิปปินส์บาเรนนะครับไทยจอแดนเยเมนแล้วก็เติร์กเมนิสถาน
ที่การประกาศอันดับโลกอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้
ก็ใช้ดับโลกในช่วงเดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวลุ้นกันอีกทีนะครับ
ส่วนประเด็นร้อนของอธิสักไกรสอนนะครับกองหน้าทีมชาติไทยของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด
ที่กำลังพักรักษาอาการบาดเจ็บเอ็นไข้หน้าขาด
ก็มีหญิงสาวนะครับอ้างว่าเจ้ากอล์ฟไม่ยอมรับแล้วก็ดูแลบุตร
พร้อมกับมีการโพสต์รูปลูกในอินสตาแกรมนะครับ
ล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดเผยจากสยามกีฬาว่าเจ้าตัวเนี่ยพร้อมจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง
โดยขอเวลาสักพักเพื่อจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
แรงข่าวก็ระบุนะครับว่าทั้งคู่พยายามปรับความเข้าใจกันมาตลอดเพื่อแก้ปัญหา
แต่ไม่มีอะไรดีขึ้นหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป
กระทบต่ออาชีพนักฟุตบอลของเจ้ากอล์ฟ
ซึ่งจะไม่มีสมาธิในการซ้อมและการแข่งขัน
จึงเลือกที่จะเดินออกมาเพื่ออยู่กับครอบครัวนะครับ
แต่เรื่องลูกยืนยันว่าจะรับผิดชอบในฐานะพ่ออย่างแน่นอน
ไม่คิดที่จะทอดทิ้งตามที่ถูกกล่าวหา
แต่กับฝ่ายหญิงนั้นคงต้องแยกกันเด็ดขาด
เนื่องจากไปด้วยกันไม่ได้แล้วนะครับ